สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ถึงกกตจะมีงานล้นมือ
แต่ว่ากกตควรจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเถอะ
เรื่องการควบคุม นโยบายการหาเสียง
อันนี้ก็มีหน้าที่เป็นหน้าที่ของกรกตตามกฎหมายอยู่แล้ว
ทำให้เหมือนออยเวลาเขาจะควบคุมโฆษณาขายยาเนี่ย
ยาแบบไหนโฆษณาเกินไปอาหารเสริมแบบไหนโฆษณาได้หรือไม่ได้เขาควบคุม
สินค้าทั่วไปเนี่ยมีสคบควบคุม
โฆษณาเกินเหตุหรือเปล่า ขายแพงเกินเหตุหรือเปล่าเอาเปรียบคนหรือเปล่า
แต่ว่าพรรคการเมืองเนี่ย นโยบายพรรคการเมืองมันควรจะต้องมีการควบคุม
เพราะไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ย มันต้องตรวจสอบว่า ทำได้จริงไหม
แล้วถ้าทำแล้ว มันเป็นประโยชน์ประเทศชาติไหม ประเทศชาติเสียหายไหม
โดยเฉพาะนโยบายประเภทเอาเงินไปลดแลกแจกแถม
ต้องถามว่ามันกระทบต่องบประมาณไหมกระทบต่อวินัยการเงินการคลังไหม
แล้วถ้าทำไปแล้วมันจะคุ้มค่ากับประเทศไหมที่จะเอาเงินไปแจกจ่ายช่วยเหลืออย่างนั้น
ถ้ากรกตลุกขึ้นมาทำหน้าที่นี้อย่างจริงจัง
เราจะไม่เห็นป้ายหาเสียง ของพรรคการเมือง
ในลักษณะที่ลดแลกแจกแถมแบบไร้สติ
เวลานี้เนี่ย ขับรถไปขับรถไปเจอป้ายแปลกๆเยอะ
บางพรรคก็อยู่ๆก็เผลอพรวดขึ้นมาเสนอลดค่าไฟเหลือหน่วยละเท่านั้นเท่านี้
เหลือหน่วยละสองบาทกว่ายังเคยเห็นเลย
มีป้ายบอกว่าจะลดราคาน้ำมันเหลือลิตรละเท่านั้นเท่านี้
จะลดค่าโดยสารรถไฟฟ้าเหลือเท่านั้นเท่านี้
แล้วก็เกทับรับแหลกกันว่า เออใครจะลดได้มากกว่ากัน
หรือหมวดที่เป็นนโยบายแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชน
เงินสวัสดิการแห่งรัฐ เงินช่วยเหลือเด็กแรกเกิด
เงินบัตรคนจนโน่นนี่นั่น อันนี้ก็เหมือนกัน
เกทับรับแหลกกันชนิดไม่มีใครยอมใคร
โดยไม่คำนึงว่า ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยจะเอาเงินมาจากไหน
ประเทศเราก็บอบช้ำ มีหนี้สินมีมากมาย
จากเรื่องโควิด แล้วแต่ละโครงการที่จะนำเงินมาแจกจ่ายเนี่ย
ต้องใช้เงินมหาศาลทั้งนั้น เงินค่ารักษาพยาบาล
ก็มีขึ้นป้ายเพิ่มการรักษาฟรีโรคนั้นโรคนี้
โรคมะเร็งโรคตรงโรคไตฟรีได้หมด ผ่าตัดใหญ่แค่ไหนก็ฟรีหมด
โดยไม่คำนึงว่า ภาระการเงินการคลัง
ที่ดูแลเรื่องการรักษาฟรีที่เป็นอยู่ตอนนี้
มันหลังแอ่นอยู่แล้ว มันเกิดสภาพล่มจะล่มสลายอยู่แล้ว
ภาพที่ฉาบไว้น่ะดูดี แต่ไส้ในเนี่ยมีอาการน่าเป็นห่วง
ลองไปถามคนในแวดวงสาธารณสุขดูสิครับ
ไปถามเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลที่รักษาฟรีที่เป็นหนี้เป็นสินกันอยู่เวลาเนี้ย
แล้วยังจะไปเพิ่มของหนัก ไปเพิ่มฟางบนหลังอูฐให้มันหนักขึ้นไปอีก
คนคิดนโยบายให้พรรคการเมืองหน้ามืดตามัว
คิดที่จะเอาชนะกันอย่างนี้ เขาคงคิดว่าประชาชนโง่รู้ไม่เท่าทัน
คิดว่าประชาชนฟังแล้วเห็นแล้ว ต้องเชื่อเขา
แล้วก็ลุมกันเลือกพักเขา
แม้กระทั่งบนเวทีดีเบตสถานีโทรทัศน์ทั้งหลายเดี๋ยวนี้
ฟังฟังแล้วโอ้โหคุยฟุ้งกันอย่างเมามัน
เกทับรับแหลก ไม่มีใครน้อยหน้ากว่าใคร
นี่คือที่ผมฝากไปถึงกกต.
ให้ลงมาทำหน้าที่มอนิเตอร์
ให้ลงมาตรวจสอบนโยบายประเภทนี้
แล้วก็ให้ทำอย่างจริงจัง
เพราะบทบาทนี้ก็ก็เป็นบทบาทหน้าที่ของกกต อยู่แล้ว

กกทคงไม่อยากทำหรือไม่อยากขัดใจกับนักการเมืองกับพรรคการเมือง

ที่พูดเนี่ย จำได้ว่านโยบายหาเสียงเลือกตั้งปีหกสิบสอง
ที่ขึ้นป้ายกันตอนนั้นเนี่ยหาเสียงกันแบบนี้แหละ
แล้วมีนโยบายหลายนโยบาย จนป่านนี้ยังทำไม่ได้ผ่านไปแล้วสี่ปี
ทั้งๆที่พรรคที่ว่านั้นเนี่ย เป็นพรรคแกนนำรัฐบาลด้วย
อย่างเช่นนโยบายอะไรล่ะมารดาประชารัฐเนี่ย ของพลังประชารัฐตอนนั้นที่หาเสียงไว้ ก็ไม่เห็นทำได้
ขึ้นค่าแรง ที่หาเสียงไว้ ก็จำผ่านไปแล้วสี่ปีทำไม่ได้
แล้วพอทำไม่ได้แล้วก็ไม่เห็นมีใครจะรับผิดชอบ ไม่เห็นมีใครจะออกมาชี้แจง
แต่ว่าที่ทำไม่ได้เนี่ยเพราะอะไร ไม่คำนึงที่คนที่เขาเชื่อว่า เป็นนโยบายแล้วเขาต้องเลือก
แล้วเขาจะต้องผิดหวังแค่ไหน มันก็หลอกกันนั่นแหละครับ เอาละผมก็ขีดเส้นใต้ เพื่อกระทุ้งไปถึง กกต.

บทบาทหน้าที่ของท่านเนี่ย ควรจะเอานโยบายแต่ละนโยบายมาวิเคราะห์ ว่าแต่ละนโยบายต้องใช้เงินเท่าไหร่มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนจะเอาเงินมาจากไหน
มันจะกระทบต่อ ประเทศชาติยังไงถ้าทำอย่างนั้น ไม่งั้นแล้วมันก็จะอยู่ในสภาพ หาเสียงได้หาเสียงเอาพูดได้พูดเอากันแบบนี้

ขีดเส้นใต้อธิบายเรื่อง
เรื่องที่สมาคมทีวีดิจิตอล
ที่แถลงข่าววันก่อนเรื่องความร่วมมือ
ในการรายงานผลการเลือกตั้ง

การนับคะแนนเลือกตั้งคราวนี้
กว่าจะรายงานผลอย่างไม่เป็นทางการได้เนี่ย
เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วอาจจะรายงานได้ผ่านไปแล้ว สามสี่ วัน
พอเป็นอย่างนี้สมาคมทีวีดิจิตอล
สมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์
สมาคมฟินเทคสมาคมเมตาเวิร์ส
เราก็คิดว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
เราจะหาทางรายงานผลการนับคะแนน
ส่งออกหน้าจอให้เร็วที่สุด

คือ เราจะมีอาสาสมัครประจำทุกหน่วยเลือกตั้ง เก้าหมื่นห้าพัน หน่วย
เพื่อส่งคะแนนจากหน่วยเลือกตั้ง ส่งเข้ามาในถังข้อมูลกลาง
ถามว่าอาสาสมัครมาจากไหน อาสาสมัครก็มาจากสถาบันการศึกษา
ที่เขา ให้ความร่วมมือแสดงความเจตจำนงเข้ามา
ก็คือสถาบันราชภัฏเป็นหลัก
นอกจาก สถาบันการศึกษาแล้วยังมีอาสาสมัคร ที่มาจากอบตอบจเทศบาล
ซึ่งสมาคมอบตสมาคมอบจสมาคมสันนิบาตเทศบาล
เขาก็มาร่วมแถลงข่าวว่าเขายินดีที่จะ ให้คนเข้ามาเป็นอาสาสมัครประจำหน่วยเลือกตั้ง
ทั้งหมดเนี่ย จะมีมหาวิทยาลัยศรีปทุม มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
เพื่อเอารายงานผลทั้งหมดมาใส่ถังข้อมูลกลาง
หลังจากนั้นทีวีแต่ละช่องวิทยุ หนังสือพิมพ์ใครจะใช้ข้อมูล ไปดูดเอามาได้
เราก็ตั้งเป้าว่าเออสามทุ่ม หลังจากปิดหีบห้าโมงเย็น
ไม่เกินสามทุ่มน่าจะรู้คะแนนพรรค
ไม่เกินสี่ทุ่มหรือประมาณไล่เลี่ยกัน ก็น่าจะได้รู้คะแนนเขตสสเขต
ทั้งหมดเนี่ย ต้องทำเพราะว่ากกตบอกว่าอีก สี่ห้า วันหลังเลือกตั้งถึงจะรายงานผล
อย่างไม่เป็นทางการได้แต่เอาเถอะ ตอนหลังกกตก็ ก็มาชี้แจงว่า
กกตจะกลับไปใช้วิธีการแบบเดิม ก็คือ

ให้เร็วขึ้น ห้าทุ่ม น่าจะรู้ผลก็ไม่เป็นไร ช่วยกันทำ
แต่ว่าอีกบทบาทหนึ่งของอาสาสมัคร ทุกครั้ง ที่มีการเลือกตั้ง แล้วนับคะแนนเนี่ยมันจะมีข่าวแปลกๆมาเสมอ
บางหน่วยนับนับอยู่ดีๆไฟดับ คนก็ห่วงว่าเฮ้ยไฟติดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะมันจะมีผลคะแนนจะเปลี่ยนแปลงไหม
บางหน่วยหีบบัตรเลือกตั้ง
กว่าจะมาถึง ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงไม่รู้ตั้งกี่ชั่วโมง คนก็สงสัย ว่าช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงนั้นเนี่ย เอาหีบบัตรไปทำอะไรหรือเปล่า
ฉะนั้นบทบาทหนึ่งของอาสาสมัคร คราวนี้ก็คือ จะช่วยเป็นหูเป็นตาสังเกตการ
ที่จริงหน้าที่สังเกตการเนี่ยเป็นหน้าที่ของพรรคการเมือง
แต่ว่าพรรคการเมืองเขาไม่อยากจะส่งอาสาสมัคร ไปครบทุกหน่วยเลือกตั้งเพราะอะไรหรือครับ
เพราะกกต.ไปคิดเอา ค่าจ้างหรือเบี้ยเลี้ยงที่จ่ายให้อาสาสมัครเนี่ยเอาไปรวม ยอดกับ ยอดการหาเสียง ของพรรคของสสเขต
ก็ยิ่งทำให้ เงินที่เขาจะไปใช้ในการหาเสียงเนี่ยยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่

ต้องไปจ่าย ให้กับอาสาสมัคร แล้วกกตคิดว่านั่นเป็นส่วนหนึ่งของเงินหาเสียง
นี่คือสิ่งที่สมาคมทีวีดิจิตอลกับสมาคมผู้สื่อข่าวออนไลน์พันธมิตรทั้งหลาย จะได้ร่วมมือกันทำงาน
ก็ก็ขอชี้แจงให้ฟังว่านี่คือเรื่องใหญ่ที่เรากำลังจะทำกันครับ